ออบจมหาสนุก

เอาละครับกลับเข้ามาสู่รายการอบจมหาสนุกนะครับ
ช่วงนี้เราจะใช้ความสามัคคีของคนใน
จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอท่าม่วงนะครับ ใช่ แล้ว ค่ะ
มาพิชิตเงินรางวัลในเกมของเรามูลค่า
กับช่วงนี้ที่มีช่วงว่า

ช่วงขอแรง

เกมนี้มีชื่อว่าอะไร
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องที่หนูไปมา

หลาย บ้านรู้จักขนมตาลรู้จักไหมรู้จัก เออ

อะไร ขนมตาลครับผม

วันนี้เรื่องของหม้อแกงนะครับ

เรื่องของน้ำตาลนะครับ

เรื่องของลูกตาลนะครับ

เพราะวันนี้เรื่องของเราที่จะเอา มาแข่งมีชื่อว่า จ้า
สามัคคียีตาลทำขนมตาลบ้านน้องกะ

เกมขอแรงในสัปดาห์นี้

เกมขอแรงในสัปดาห์นี้เราประยุกต์
มาจากการทำขนมตาลของบ้านน้องขาวเขานี่แหละครับ

ก็เริ่มจากการนำลูกตาลสุก
มายีเอาเนื้อเหลืองออกมา
แล้วกรองด้วยผ้าขาวบาง
ทิ้งไว้หนึ่งคืนครับ

นำมาผสมกับแป้งข้าวเจ้าและน้ำตาล

ก็นำไปนึ่งในซึ้งจนสุก
ก็จะได้ขนมตาลหอมฟูน่ากินแบบนี้ล่ะครับ

ติกาเกมขอแรงในวันนี้มี
ชื่อว่าสามัคคียีตาน
ทำขนมตาลบ้านน้องขาว

ผู้ใหญ่และผู้สูงวัยทั้งหกคนครับ

เพื่อนำเอาเนื้อลูกตาลสุกสีเหลืองนี้
ชั่งน้ำหนักรวมกันให้ได้หนึ่งกิโลกรัม
จึงจะผ่านด่านแรกไปได้ จากนั้นในด่านที่สองสามัคคีวิ่งส่งแป้งเด็กๆสามคนจะ
ต้องวิ่งวิบากตามเส้นทางที่กำหนดครับ
เพื่อวิ่งนำเหยือกสามใบ
ที่มีแป้งทำขนมตาลที่ผสมเรียบร้อยแล้ว

ไป ในด่านที่
สาม สามัคคีหยอดแป้ง

เมื่อได้รับเหยียกแป้งทำขนมตาล

จะต้องรีบหยอดแป้งใส่กระทง
ที่วางอยู่ในถาดทั้งสามใบ

จากนั้นก็โรยมะพร้าวขูด

ที่มีชื่อว่าสามัคคีขนมตาลแม่

โรยมะพร้าวขูดเรียบร้อยแล้วนั้น
แลกเปลี่ยนกับขนมตาลสุกในซึ้ง
แล้วไปยืนในจุดที่กำหนดจนครบทั้งสามคน
ภารกิจนี้มีเวลาให้ห้านาที
ถ้าทำสำเร็จก็รับไปเลยเงินรางวัลสามหมื่นบาท

ห้านาทีเวลานะครับพร้อมแล้ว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

ได้แล้วได้แล้ว อายกไป ได้แล้วได้แล้ว เอาเร็
วิ่งเลยวิ่ง
แล้วค่ะหยอดแล้ว ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดนะ

ไปช้าไปเร็วเร็วเร็ว

อ่าใส่

เอาเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
วิ่งตาม
ก็เหนื่อย เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว

เก็บ เอามาดูมาดูมาดูก่อนมาดูก่อนมาดูก่อน

เออ คุณยิ่งยง

อันนี้มันแก๊งตกทองหรืออะไร

เวลาได้เปล่าเนี่ย เวลาที่ทำไปคือ

วินาที ดีใจไหม

กลับ มารับเงินนะครับ ส่วนตัว
รู้อยู่แล้วว่าชาวหนองขาวทำได้

พี่น้องหนองขาวบอกว่าถ้าชนะ

เราไปจะไปรณรงค์เรื่องของการป้องกันยาเสพติด

ห้าเขาเป็นหมู่บ้านศีลห้าใช่ไหมใช่ไหม ใช่เขาเป็นหมู่บ้านศีลห้า ของดีของเด็ดจังหวัดนี้เขาเยอะจริง ๆ นะ แต่หากคุณผู้ชม ครับ

ของดีของเด็ดอยากจะให้เราเนี่ยไปเยี่ยมถึงถิ่นนะคะ
ส่งข้อมูลดีมาได้ทางเฟซบุ๊กนะคะอบจมหาสนุกค่ะ

ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านรองนายกนะครับ ท่านรองอบจของเรานั่นเองนะคะ
แล้วก็พี่น้องชาวน้องคาย

ที่สำคัญค่ะนี่แขกรับเชิญตัวโปรดของเราพี่ลิงค่ะ
ครับผมคุณยิ่งยงยอดบัวง

ติดภารกิจด่วน ท่านเลยต้องไปก่อน ติดภารกิจ
ครับผม ขอบคุณท่านนายอำเภอท่าม่วงด้วยนะครับนะครับ

ขอบคุณท่านมากครับ

และที่สำคัญเดินทางอย่างปลอดภัย

เมื่อคืนเหรอนอนสบายสบายค่ะท่าน

ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการอบจมหาสนุกนะครับ
และกลับมาพบกันใหม่ทางไทยรัฐทีวีช่อง สาม
สนุกทุกที่ทั่วไทยสู้กันทุกวัยสามัคคี
ยกจังหวัดสวัสดีครับ
กิจกรรมร่วมสนุกประจำสัปดาห์
อธิบายเหตุผลที่คุณชอบการแสดงรำเยย
คำตอบไหนโดนใจทีมงาน
จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ

หลังรายการออกอากาศครับ
อบจมหาสนุก
อบจ.